เดินทางมาถึงแล้วนะครับกับร้านอาหารขนาบน้ำสุพรรณบุรีครับร้านนี้เขาใหญ่โตโออามากเลยนะคุณผู้ชม
แถมมีให้เลือกจุดที่จะนั่งทานอาหารถึง ห้าจุดห้า โซนเลยทีเดียว ชอบโซนไหนคุณก็ไปนั่งทานอาหารจุดนั้นได้เลย
เดินชมร้านจนทั่วหิวแล้วอย่ารอช้าไปชิมอาหารกันเลยดีกว่าครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะสวัสดีนะครับแม่นกครับ
เปิดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วเนาะ เอาจริงๆ จุดพลิกผันที่ทำให้ร้านของเรามันดังมาก ใช่ค่ะค่ะ
พอจะบอกได้ไหมคืออะไร อาหารทุกทุกที่อะพี่ว่าทุกคนก็มีความอร่อย
แต่พี่มาจับจุดตรงสุพรรณบุรีครั้งแรกเลยพี่มีการจัดหัวจานนู่นนิดนี่หน่อยผสมผสาน
แล้วก็ได้การตอบรับด้วยรสชาติที่อร่อยด้วยคือมันไม่ใช่ว่าจานสวยแล้วคุ้มค่ารสชาติไม่อร่อยถูกต้อง
คือเรื่องของเรื่องพอวางจานแล้วเนี่ยจานสวยหน้าตาอาหารดูดีแล้วทานไปรสชาติดีด้วย
ลูกค้าเลย ติดอกติดใจถูกไหม เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับแม่นกจ๋า เตรียม เมนูอะไรเอาไว้ ใช่ ใช่ จ้ะ ค่ะ
ปลาเผา ปลาเผามันต้องกินกับน้ำจิ้มน้ำพริก ของเราเสิร์ฟเป็นน้ำจิ้มน้ำพริกอะไรใช่ค่ะ
สามอย่าง กะปิน้ำจิ้มซีฟู้ด มีอะไรบ้างครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด
แล้วก็น้ำพริกเผาแมงดาน้ำพริกเผาแมงดาอันนี้ผมจะบอกให้ว่าทีเด็ด
แล้วก็กุ้งทอดเกลืออ่าเราจะบอกด้วยว่าทำอย่างไรเราถึงติดตลาด
ต้องบอกว่าครั้งแรกลูกค้าก็บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่มันมันไม่มีน้ำมันขลุกขลิกเลยมัน ไม่มีอะไรเงี้ยอ่าอ๋อ
แล้วเราทำไง ปรับปรุง เราก็แก้ไข ปรับปรุงแก้ไขจนโอเค
อาจจะฟังดูง่ายๆอ่าแต่เขาใช้การปรับปรุงจนกลายเป็นกุ้งทอดเกลือที่เป็น signature ของทางร้าน โดยเฉพาะ ค่ะ ค่ะ
แต่ละเมนูเนี่ยเลือกกินไม่ถูกเลยว่าจะเริ่มที่เมนูไหนก่อนดี
มีน้ำจิ้มน้ำพริกเอาไว้เนี่ยสามแบบนะครับ
เป็นแบบกะปิแมงดาแล้วก็เป็นแบบซีฟู้ดนะครับ

อย่างแรกนี่เลยตักมาเลือกตรงนี้เลย
กินแล้วนะ อืม โอ้โห
น้ำพริกแมงดาชอบมากเลย

พริกเผากับน้ำจิ้มหรือว่าน้ำพริกสามแบบเนี่ยอร่อยหมดเลยนะ
ซีฟู้ดก็ดีคือจะเปรี้ยวนำ
หวานตามแล้วก็มีความเผ็ดที่กลมกล่อมนะครับ
กลิ่นจะมาก่อนใครที่ชื่นชอบกะปิผมว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆเลยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบอันสุดท้ายน้ำพริกแมงดาที่นี่เนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นนะที่ว่าโดดเด่นมากๆนะครับ
ก็คือตัวกลิ่นหอมของแมงดา และตามด้วยความหวานเปรี้ยว เผ็ดนิดๆเท่านั้นเอง ทานกับตัวปลาเผาแล้วตามด้วยเครื่องผักที่เขาให้มาแบบแน่นๆเนี่ยเฮ้ยอร่อยอย่างนี้เลยครับ
เมนูต่อไปนะครับ กุ้งทอดเกลือ ดูมันวาวฉ่ำๆเลยละครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห แล้วกุ้งเขาอะ ตัวเบิ่มเลย
โอ้โห ดูเนื้อสิครับ เอาอย่างนี้เลยนะ
อืม โอ้โห อืม บอกเลยว่าเมนูนี้เนี่ยอร่อยมากนะครับ รสชาติของมันถ้าเกิดว่ายังไม่จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ มันก็จะมีความหอมๆเค็มๆ แล้วก็มีความมันๆนิดๆนะฮะ
แต่พอลองทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โหเพิ่มความอร่อยขึ้นไปอีกนะฮะเพราะว่ามันจะมีความครบรสเปรี้ยวหวานมันเค็มไงคุณผู้ชมอร่อยสุดยอดเลยครับ
สำหรับการเดินทางมาที่ร้านขนาบน้ำจังหวัดสุพรรณบุรีเดินทางจากหอคอยบรรหารแจ่มใสให้เหลียวซ้ายเข้าสู่ถนนพันคำ
หลังจากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเนนแก้ว ตรงมา แปดร้อย เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมื่นหาน ขับตามทางมาประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร
หลังจากนั้นให้เลี้ยวซ้ายตรงมาอีกหนึ่งกิโลเมตรก็จะพบกับร้านอาหารขนาบน้ำอยู่ทางซ้ายมือแล้วล่ะครับ
โอ้โหอร่อยทุกเมนูจริงๆเลยแม่จ๋าเพราะฉะนั้นนะครับถูกใจแบบนี้ผมมอบผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เอช ดี ให้กับแม่นกเลยนะจ๊ะ
นี่จ้าขอบคุณครั บ ค่ะขอบพระคุณ ค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหน ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ตลอดกินนะครับ มาชิมถึงที่ร้านขนาบน้ำสุพรรณบุรี ต้องขอบอกเลยว่า อร่อยจริง เด็ดมากอร่อย จริงเด็ด มาก